และได้เวลาแล้วที่จะไปหาผู้โชคดีวันก่อนเราเพิ่งแจกทองล้าน

ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโช
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีทองล้านของเรา
และรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร

อันดับที่สองก็คืออาจจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ทำร้านเพิ่มเติมแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
เห็นไหมเขาพลิกชีวิต
ใช้หนี้ต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

เพราะผู้โชคดีทองล้านคนต่อไป

เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ

มาถึงช่วงที่ทุกคนลุ้นแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันอีกแล้วนะ
พูดถึงบรรยากาศเศรษฐีคนที่สี่ของเรา
คุณขามันตื่นเต้นขนลุกไม่หายดีใจจ
จริง จริงเรื่องจริง
นี่แหละอนุภาพของบาวแดงสิบบาท

รออะไรนานพวกคุณสองคนมีประสบการณ์เรื่องการรอบ้างไหมน้องใบตอง

ตอนที่ไปหาหมอไปโรงพยาบาล

พอเจอหมอยืนไม่อยู่เลยค่ะ

หมอบอกว่าเชิญนั่งก่อนค่ะ
อ่าทีนี้ใครจะยืนแล้วปะเธอ ก็ต้องนั่งสิคะ

สิ เออ

โหรอนานที่สุดไม่ใช่ตอนไหน
ตอนคุณชนะเล่นมุกหยอด

ใช่ ไม่ยอมทำการทำงานสักทีจีบ

หวังว่าพูดดักขนาดนี้แล้ววันนี้จะไม่เล่นนะ
นานก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย วุ่นวาย

นี่ขนาดพูดแล้วยังจะเล่นอยู่
เออไม่ต้องรอแล้ว

ถ้าอย่างนั้นอย่ารอกันเลยกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
สองเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนที่จะไปมอบโชคดิฉันขอย้ำนิดนึงนะว่า

แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดง

ก็ส่งมาได้เลยส่งมาเร็วด่วนเลยค่ะ
จะฝาเดียวสองฝาสามฝาสี่ฝาห้าฝาหกฝาเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งร้อยฝาก็แล้วแต่
ถูกต้องแต่ถ้าใครมั่นใจในดวงของตัวเอง

ส่งกันเข้ามายิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากนะคะ
ส่วนกติกาจะเป็นอย่างไร
อยากให้ตั้งใจดูให้ดี เออ ใครจะเป็นผู้โชคดี ไปติดตามเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียน
คำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่า
พท์ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝา
แล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน

ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตทิ้ง
ท้ายให้กับน้องๆหน่อยได้ไหม อีกสักนิดนึงแล้วกัน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ อีกแล้วเหรอคะ มามา

เล่นอะไรลงไป เล่นอะไรลงไป อ๋อโอเคยินดีกับผู้โชคดีวันนี้ด้วยนะคะ เขาบอกให้เล่นๆไปก่อน